สำหรับไฟ สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ

ทีนี้ในเรื่องนี้นะคะทางด้านของหัวหน้าพักประชาธิปัตย
เพราะถือว่าพักต้องรับผิดชอบเพราะว่าเคยหาเสียงไว้ค่ะ

บอกว่าน่าจะมีการเมืองอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วย
กระแสสังคมไอ้เร็วก็จะให้ผมใช้อำนาจ
อันไหนที่มันควรจะเร็วท่านบอกไม่ต้องใช้

นายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตรวจสอบการใช้งบประมาณ
โครงการประดับไฟตกแต่งลานคนเมืองของกรุงเทพมหานครได้ไหม

เอาไปทำอะไรให้ใช้มาตราสี่สิบสี่ทำอะไร

ก็จะได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็แก้ปัญหาได้เร็วขึ้น

อะไรที่กระแสสังคมต้องการให้เร็วก็มาบอกให้ใช้อำนาจ

อย่าให้การเมืองพักการเมืองทะเลาะกัน

ถามย้ำว่าเมื่อกี้ที่นายกบอกว่า

ตกลงว่ามีความขัดแย้งระหว่างพักจริงเหรอ?

ไม่รู้สื่อเขียนกันมาเองจะมาถามอะไร

ให้ไปทะเลาะกับภาคการเมืองหรือยังไง

ส่วนทางด้านของความเคลื่อนไหวพักประชาธิปัตย์ค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ระบุ
ว่า ในเมื่อคสชไม่อนุญาตให้ประชุมพัก

ด้วยการที่ให้นายองค์อาจคล้ามภัยบูรณรองหัวหน้าพักเนี่ย

เพื่อที่จะได้ประมวลความเห็นนำมาเสนอให้กับผู้บริหารพักรับทราบ
ในการหาแนวทางแก้ไขค่ะเพราะว่า
เรื่องนี้ถ้าหากว่าปล่อยไปถือว่าไม่เป็นผลดีต่อพักอย่างแน่นอน
ส่วนภาพที่ออกมาก็อาจจะสะท้อนถึงความแตกแยกในพัก
ตัวของนายอภิษฎเองก็พยายามแล้วที่จะหาวิธีประสานงาน
เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
และไม่ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายมาเผชิญหน้ากัน
ล่าสุดตอนนี้มีการเชิญนายวิราชแล้วก็นายวัชระเพชรทองมาพูดคุยกันนะคะว่า

แล้วจากนั้นก็ได้นัดหมายกับทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาคุยด้วย
แต่ว่าผู้ว่ากรทมยังไม่รับนัด

ตอนนี้ก็ย้ำนะคะว่าพรรคเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อประชาชนที่เคยหาเสียงเอาไว้ตอนเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เมื่อเกิดเรื่องสงสัยหรือว่าประเด็นข้อกังขาแบบนี้
พรรคเองก็ต้องช่วยดูแลด้วยเหมือนกันค่ะ